คือต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับ
คิดจะเสี่ยงดวงเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ย

ใช่ค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ใต้ดินยังไงก็ผิด ผิดทั้งคนซื้อผิดทั้งคนเป็นเจ้ามือคนรับแทง
แถมถ้าโดนเบี้ยวแบบนี้เรียกร้องเอาอะไรไม่ได้เลยนะคะ

แต่ทีนี้เอาละมันมีปัญหาเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากเลขทูบหนึ่งเจ็ดห้าของแม่น้ำหนึ่งจำได้ไหม

นี่เพิ่งมีจังหวัดไหนไปสักที่หนึ่งใช่ไหม

ตะโกนบอกเลยว่าอยากได้เหรอ
ไปนู่นไปทวงนู่นเขาอยู่นอเวย์

คนขาย
ไม่ แค่นี้ล่ะรู้ไหมล่ะ หนูไม่ต้องมาตามกับฉันหรอกฉันอยู่ที่นี่ฉัน

ก็จะให้ป้าคุยให้หน่อยได้ไหม คุยค่ะเพราะคนละคนเขาก็จะว่าจะให้อยู่คุณต้องทำ
กายให้นานๆนะคะท่านอยาก
ได้เงินอะอย่างนั้นคุณก็ไปตามเอาที่นอร์เวย์ก็แล้วกัน เอาแต่แต่เขาก็ไม่รอหนูไงป้า
เจ้าคนอื่นเขาซื้อเยอะแยะ อ่าแล้วป้าจะรู้ได้ไงว่าลูกป้าจะจ่าย
ก็เขาไม่คุยที่มาเนี่ย

ป้าพูดได้ไงว่าเขาจะจ่าย

มันมีเป็นร้อยร้อยคนอะ

ป้าอยู่ตรงนี้ป้าก็
พูดดีๆก็ได้ ป้าก็พูดดีๆก็ได้ พูดดีแล้วคุณมาทำนั้นมาเป็นกระบวน มาทำอะไรที่ฉันล่ะ คนขายนะคะ ไม่ช่วยใครหรอก พ่อเอาไปแล้วกัน เอา เป็นกระ เป็นให้มาช่วย อ่า
ป้าแกก็บอกป้าแกก็พูดถูกของแกนะ
เขาไม่ใช่คนขายอันนี้ไม่รู้ลูกสาวที่ว่าอยู่นอเวย์นี่
เห็นคลิปนี้หรือยังเดือดร้อนแม่นะเนี่ย
ไปตั้งศูนย์บัญชาการหวยใต้ดินอยู่นอเวย์เลย

เอาเป็นว่าป้าเขาบอกว่าก็ฉันไม่ได้ขาย
ก็ลูกฉันขายลูกฉันเบี้ยวก็ไปทวงกับลูกฉัน

เป็นคนที่แทงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง

ค่ะเอาป้าแกบอกให้ไปโพสต์เอาละกันก็เลยโพสต์เลยเหรอ

นี่ฮะเจ้ามือหวยใต้ดิน

คือเสียงที่ตะโกนมาเนี่ย
ว่ากันว่าคือแม่ของเจ้ามือหวยใต้ดิน

ก็มีเพจนะที่เขาเอามาโพสต์ไว้ด้วยนะครับ
บอกว่าห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเหตุสังเกตได้

เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ที่ผ่านมาเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม อ่าแต่เลขแม่น้ำหนึ่งเขาที่เขาจุดทูบ ค่ะ
อะไรเนี่ยมันเป็นหนึ่งเจ็ดห้า เอ๊ะดิฉันจำได้ว่าหลายคนเขาเตือนแล้วนะ
ว่าเล่นกับใครก็ได้อย่าเล่นกับแม่น้ำหนึ่งไม่ใช่เหรอ
คือเจ้ามือบางที่เขาก็อั้นหรือไม่ก็ไม่รับเลย ใช่
แต่บางแห่งรับ ไม่รู้
แล้วโดนเข้ามาแล้วก็เนี่ยหนีไปก็หลายที่
อย่างกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือเขาบอกว่า หลายสิบล้านนะที่ปากช่องโคราช
เราก็เลยเอ้าส่งติไปดูหน่อย

ยังฮะ เอาตรงนี้ก่อน

เอาโคราชนี่ก่อนที่ปากช่องนะ

เขาไม่ได้สนับสนุนให้ไปเล่นพนันแทงหวยอะไรทั้งสิ้น

ติไปเจอสาวเจ้าของคลิปแล้วนะฮะอ๋ออ่า

สาวเจ้าของคลิปเนี่ยนะแหมมันก็ต้อง เปิดเผยตัวตนไม่ได้นะต้องปกปิดกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะติก็ถามว่าเออแม่จะให้ผมเรียกชื่อพี่ว่ายังไงดี

พี่บอกแม่เรียกโต๊ดเต็งกันแล้วกัน
นะ ติ แปลว่าอะไรคะคุณภาคภูมิ
โต๊เต็งมันคืออะไรผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามติก่อน
ติก็เลยถามพี่โต๊ดเต็งบอกมันยังไงกันพี่
เพื่อนคนหนึ่งค่ะเพราะเจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้รับซื้อเลขแม่น้ำหนึ่ง

ก็มีคนอื่นเนี่ยพอรู้ข่าวว่าเธอรู้จักหรือว่าเจอเจ้ามือหวยใต้ดินที่รับซื้อเลขแม่น้ำหนึ่ง
ทีนี้ก็ฝากเธอซื้อฝากซื้อด้วยเป็นทอดทอดทอดทอดทอด
พี่โต๊เต็งบอกว่ารวมแล้วห้าสิบคน
โอ้โห ค่ะ ห้าสิบคน ยอดซื้อหวยใต้ดินเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ย
อันนี้ยอดซื้อนะไม่ใช่ยอดถูกนะ ยอดซื้อ สามแสนแปดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท
กว่าคน นี่ฮะแล้วปกติถ้าเกิดไม่ถูก
ถึงค่อยโอนเงินให้ตอนหลังใช่ไหมหวยใต้ดินอรัชพร
ดิฉันไม่อยู่ในวงการนี้ดิฉันไม่ทราบจริงว่าเขาซื้อลอยหรือเขายังไง
แต่เขาบอกว่าของเขาเนี่ยอันนี้เอาแบบใจถึงแฟร์
นั่นคือ คนซื้อจ่ายก่อนเลย

ได้ไปก่อนแล้วสามแสนแปดมีหลักฐานด้วย
โอนวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ค่ะ
ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
เหมือนกับว่าจะได้ชัวร์ว่าคุณรับเลขแม่น้ำหนึ่งจริงนะ
นี่โอนแบบจวนตัวนะเพราะว่าสลากกินแบ่งออกวันที่๑
แต่ว่าออกช่วงประมาณจะเริ่มเริ่มก็คือประมาณสักบ่ายสองไปต้นไป
คือรางวัลที่หนึ่งจะออกก็สักประมาณบ่ายสามครึ่งบ่ายสี่

แต่อันนี้เหมือนกับว่าเพื่อให้ชัวร์เลยนะ
นี่ขนาดเรา เป็นคน แทงเนี่ยเราโอนให้ก่อนเลยนะ นาที สุดท้าย

พอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาในวันนั้นนะครับ
คนที่แทงกว่าสามแสนบาทเนี่ย

ใครจะสลับไปสลับมาอะไรก็แล้วแต่เธอ

คือพี่โต๊ดเต็งเขารับต่ออีกทีนึงไง

เธอบอกคูณไปคูณมาเนี่ย
ต้องได้เงินสิบเอ็ดล้านบาท
บางคนมันก็อะไรนะทั้งเต็งทั้งโต๊ดทั้งถูกแบบอะไรแบบ

ผมก็ไม่รู้เนี่ยฮะไม่รู้จริงนะ

เพราะติดต่อเจ้ามือไม่ได้อีกเลย

แต่เธอรู้ว่าบ้านอยู่ไหนเธอก็เลยมาที่บ้าน
หวังจะทวงเงินจากเจ้ามือแต่ไม่เจอเจอแต่แม่เจ้ามือ
แล้วก็ตามคลิปนั่นแหละเธอก็อัดคลิปเอาไว้ด้วย
แม่บอกอ๋อลูกอยู่นอเวย์ แม่ไม่ได้ขาย จ้ะ
จะเอาเงินจะทวงเงินก็ไปทวงจากลูกนู้น
อยากได้ไปตามที่นอเวย์เลย ค่ะ ไปเอาที่นอเวย์
ซึ่งทีมข่าวเราก็ยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่โต๊เต็งคนนี้นะคะว่า
คือเธอเนี่ยรู้จักกับเจ้ามือหวยใต้ดินหรือว่านางส้มเนี่ย
ผ่านทางรุ่นน้องที่เป็นคนส่งโพยให้อีกทีหนึ่ง ครับ
แล้วเธอก็เลยเริ่มรับแทงหวยใต้ดินจากชาวบ้านแล้วก็ส่งให้นางส้ม
เพราะว่านางส้มเนี่ยเขาเป็นเจ้ามืออยู่แล้ว
แล้วเธอก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการส่งโพยเนี่ยร้อยละสี่สิบจากยอดเงินที่ลูกค้าซื้อ แถวบ้านเรียกเด็กเดินโพย ผมได้ยิน คนแถวบ้านเขา คุยกันนะ ได้ยินคนแถวบ้านเขาคุยกัน ว่าถ้าแบบนี้เขาเรียกเด็กเดิน อ่าเด็กเดินโพยพี่ โต๊ะเต็ง เป็นเด็กเดิน โพย คะ อ๋อเหรอคะ
โต้เต้งเขาบอกว่าแต่ว่าแต่ว่าเนี่ยเพิ่งจะมาเดินโพยให้นางส้มยังไม่ถึงสิบงวดเลยนะ

ซึ่งนางส้มเนี่ยไม่มีเลขอั้นเลย

ไม่อั้นเลขอะไรมาเถอะรับทุกเลขนะคะลูกค้าก็เลยเยอะไง
แต่เงื่อนไขอย่างเดียวก็คือต้องจ่ายเงินสด ซึ่งปกติแล้วเขามีเงื่อนไขแบบนี้ค่ะ
เวลามีเลขดังแม่น้ำหนึ่งออกมาเนี่ยนางส้มเนี่ยเปิดรับก็จริง
แต่รับแค่สามสิบนาทีเท่านั้นครับแป๊บเดียวเท่านั้นอืม
แต่งวดล่าสุดหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาแกเปิดรับถึงสิบโมงเช้าอะค่ะ มันก็เลยแบบโอ้โหยอดมาเยอะมากแต่ละงวดเนี่ยหลักแสนหลักแสนหมดเลยนะคะ
ซึ่งพี่โต๊เต็งก็บอกว่าพี่นี่แหละที่เป็นคนโอนเงินให้ส้มทุกครั้งเลยพอมีคนถูกปุ๊บส้มก็จะโอนเงินทุกครั้งไม่เคยบิดพริ้วอีกเหมือนกัน
ซึ่งถามพี่โต๊เต็งว่าแล้วรู้ไหมว่าส้มอยู่นอเวย์
พี่โต๊เต็งบอกรู้ รู้อยู่แล้วว่าส้มอะ อ๋อเลยฮะ
อาศัยอยู่กับสามีที่นอเวย์ จนกระทั่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย ครับ
ก็ตามแบบเดิมอะค่ะลูกค้าก็มาซื้อหวยบอกเลขผ่านเธอใช่ไหม
แล้วก็มีคนซื้อเลขห้าหนึ่งเจ็ดที่แม่น้ำหนึ่งให้จากทูบอะ รวมยอดก็คือสามแสนแปดหมื่นกว่าบาท
แล้วเธอก็ส่งโพยเนี่ยให้ส้มต่อตามปกติแล้วก็โอนเงินอย่างที่เห็นปรากฏรางวัลที่หนึ่งมันออกจริง
รวมรวมเงินที่ถูกเนี่ยสิบเอ็ดล้านแปดแสนบาทแต่ครั้งนี้ส้มไม่โอนเงินมาค่ะ
พี่ก็ทวงถามไปนะเพราะว่าคนก็มาทวงถามจากพี่นี่แหละพี่ก็ถามส้มเมื่อไหร่ส้มจะโอนเงินมา
ส้มบอกเออรอก่อนนะพี่โต๊เต็งจนผ่านไปสี่วันสี่กรกฎาคมส้มก็ยังไม่โอนเงินมาให้
พี่ก็ถามไปอีกว่าส้มแล้วเมื่อไหร่ส้มจะโอนเงินมาเนี่ยคนเข้ามารออยู่ครับ
ส้มบอกว่าเจ้ามือที่ส้มเอาหวยส่งให้ไม่ยอมจ่ายเงินส้มโดนเบี้ยวส้มก็เลยไม่โอน
ส้มบอกว่าต้องรับเคลียร์เองเอางี้เดี๋ยวส้มยอมคืนเงินที่แทงหวยเถื่อน
ก็จากหวยใต้ดินเป็นหวยเถื่อนไปแล้วนะคะ
ส้มจะรับผิดชอบเองด้วยการโอนเงินที่จ่ายซื้อมาสามแสนกว่าบาทคืนให้
แต่ขอผ่อนจ่ายได้ไหมเดือนละสองหมื่นเจ็ดพันบาท
พี่โต๊เต็งตอบกลับไปคำเดียวสั้น ไม่ได้ ว่ายังไงฮะ
ไม่เอานะ ไม่เอาทุนคืน ไม่ได้ ไม่เอาทุนคืนเพราะลูกค้าอยากได้กำไร
เพราะว่าโอ้โหสิบเอ็ดล้านอะเขาจะเอาเงินที่เขาถูกอะ
ซึ่งเรื่องนี้พี่โต๊เต็งก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่เดือดร้อนนะเพราะว่าลูกค้าที่เขามาเดินโพยกับพี่เนี่ยนะ
เขาก็หาว่าเธอหาว่าพี่เนี่ยเหมือนกับแบบทำไมไม่ยอมจ่ายพี่ก็เสียเครดิตเหมือนกัน
ส้มเลยบอกว่าเอางี้ละกันพี่โต๊เต็งอยากได้เงินใช่ไหมฟ้องเลยจ้ะ
ส้มบอกแบบนี้ ให้ไปฟ้องเอา ให้ไปฟ้องเหรอ
เจ้ามือรายอื่นอื่นแล้วก็ลูกค้าที่ถูกรางวัลก็เลยตัดสินใจบุกไปบ้านส้มที่หมู่บ้านหินเพลิงกลาง
แล้วก็ไปเจอแม่ส้มนี่แหละจากประโยคที่บอกถ้าพี่อยากได้เงินพี่ไปฟ้องเลย
เขาเลยเริ่มจากการไปฟ้องแม่ก่อนไปฟ้องแม่ส้มก่อน
แล้วแม่ส้มก็ตอกนะคะกลับมาบอกอยากได้เหรอโน่นบินไปเลยที่นอเวย์
มันอยู่นอเวย์นู่นน่ะหรือไม่งั้นก็ไปโพสต์เอาไปคุยกันเอาเอง
ซึ่งเรื่องที่ส้มรับแทงหวยแม่บอกแม่ไม่รู้เรื่อง
แต่แม่ก็พูดบอกว่าเออเดี๋ยวส้มมันก็คงโอนเงินมาให้ก็รอหน่อย
ส้มเพิ่งจะโอนเงินให้แม่หกแสนซื้อที่ดิน

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเอางั้นแม่ต้องรู้เรื่องแล้วแหละ

มีเจ้ามือรายอื่นอีกนะที่ทำหวยส่งให้ส้มรวม
รวมแล้วคุณภาคภูมิรู้ไหมเท่าไหร่ สี่สิบสี่วง สี่สิบสี่ ทำไมฮะ โอ้โห
แต่ละวงเนี่ยย่อตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านนะคะ
แต่ว่าของพี่โต๊เต็งเนี่ยยอดสูงสุดเลยนะคะ

ซื้อเลขสามตัวหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งหมื่นแปดพัน

แล้วก็ถูกสามตัวตรงแทงห้าร้อยบาท
แล้วก็สองตัวบนแทงสามพันบาท

ฉันอ่านไปดิฉันไม่เข้าใจเลยจริง
แต่ว่าเงินมันเยอะขนาดนี้

คือเหมือนประมาณว่าเลขแม่น้ำหนึ่งมาสองทุ่มใช่ไหมคะ

แต่มางวดนี้เขาปิดเขาปิดสิบโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง
แบบเพื่อนเห็นว่าเพื่อนเห็นว่าซื้อได้ฝากซื้อฝากซื้ออะไรอย่างนี้
ทุกคนก็ฝากซื้อโอ้โหซื้อแบบเยอะเลยค่ะ
ทุกคนก็คือเศรษฐกิจอย่างนี้หวังเงินตรงนี้อยู่แล้ว

เขาก็บอกเขาก็ยังปกติอยู่
ยังบอกอ่ายังคิดให้คิดยอดมานะเราก็คิดคิดไป
วันเดียวไม่เสร็จเพราะเขาบอกว่ามันเยอะสี่สิบสี่วง
วันที่สามก็ยังบอกว่ายังเช็คยอดไม่เสร็จ
เพราะว่าเขาเช็คยอดของเราวงสุดท้ายเพราะเขาบอกว่าของเราถูกเยอะ
ซึ่งเป็นจำนวนสิบเอ็ดล้านแปดแสนค่ะเกือบสิบสองล้าน
รวมเล่าให้ฟังหน่อยว่ารวม สี่สิบสี่ วงถูกเท่าไหร่ยังไงบ้าง สี่สิบสี่

ก็คือวันที่สี่เขาแจ้งบอกว่าเขาแย่แล้ว
เขาโดนเจ้าที่เขาส่งอีกทีไม่จ่าย

ตัวเขาต้องเคลียร์เงินที่นอเวย์เพราะเขาทำงานอยู่ที่นั่น
แล้วเขาอาจจะพยายามเคลียร์ของเราให้ได้
เขาพูดมาก็แบบเหมือนให้ความหวังแล้ว
สักพักเขาก็จะมาบอกว่าขอซื้อยอดคืน
ซึ่งก็จะมีหลักฐานแชทอยู่ว่าขอซื้อยอดคืนนะคะเป็นความผิดของเขาเอง
แต่จะทยอยเดือนละสองหมื่นซึ่งทางเราไม่ไหวค่ะ
แล้วเราไปบอกคนที่เราขายต่อยังไง
เราก็แจ้งเขาไปตรงว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้อย่างนี้
บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ
ที่กรณีล่าสุดเนี่ยลูกค้าก็ซื้อมากสุดเท่าไหร่ครับ

ในคลิปคือน้องไปด้วยกันหลายคนค่ะค่ะก็จะแบบ

เขาจะบอกว่าไม่รู้ได้ไงเพราะว่าในคลิปมันมีคำพูดหนึ่งบอกว่า

แต่ที่ไปออกข่าวเขาบอกว่าไม่รู้จักไม่รู้ว่าลูกเขาทำ
แต่รู้ใช่ไหมว่าจริงแล้วการเล่น ทราบ

อยากจะออกมาแบบมาปกป้องตัวเองนิดนึง
ว่าเราไม่ได้รับกินเองเราก็โดนโกงอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ล่าสุดที่วันนี้เลยนะคะพิมพ์มาว่าแขวนยอดไม่จ่าย
ถ้ามันสุดจะทนแล้วก็คือนอเวย์ก็แค่ปากซอยหน้าบ้านหนูเนี่ยค่ะ
พี่โตเต็งบอกล่าสุดส้มไลน์มา
ตอนแรกที่บอกจะผ่อนจ่ายเงินต้นให้ใช่ไหมเงินทุนอะเดือนละสองหมื่นเจ็ด พอ ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะความเคราะหร้ายตกที่พี่โต๊เต็งค่ะ
เพราะเป็นคนรับโพยของทุกคนมาต้องเป็นคนรับผิดชอบลูกค้านะคะ
ทยอยชดใช้ยอดซื้อกว่า สามแสนแปดหมื่น บาท
ก็ได้คืนมาสองหมื่นเจ็ด ใช่ไหมที่เหลือก็ต้องโอ้โห ถูกต้อง
เหลืออีกสามแสนสี่หมื่นกว่าบาท
นี่แหละใช่ไหมการพนันผิดกฎหมายพวกหวยใต้ดินอย่าไปยุ่งกับมัน
คือถามว่าที่เราทำไมเราต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าเอายอมรับหวยใต้ดินมันมีทุกทั่วพื้นที่เลย
แล้วเวลาเกิดเรื่องขึ้นมามันเป็นอย่างนี้มันเรียกร้องไม่ได้แล้วคุณก็ผิดกฎหมายกันอีก
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยอันนี้แน่นอนใช่ไหม ใช่ค่ะถูกแน่นอนเหรอคะ
ก็ถ้าเราถูกเขาก็ให้เราแน่นอนเขาไม่เบี้ยวเราใช่ไหม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาไม่เบี้ยวเราอยู่แล้ว นะฮะถูกต้อง
นี่ติคุยกับพี่โต๊เต็งติก็เลยได้ข้อมูลต่อนะฮะ
จากลูกค้านะลูกค้าของพี่โต๊ดเต็ง

ลูกค้าคนนี้บอกแหมพี่ติก็ต้องใช้นามสมมุติให้หนูหน่อยนะ

เคยถูกหวยเนี่ยงวดละสี่ห้าแสนบาทนะ
ที่ซื้อด้วยเนี่ยได้รับเงินตรงเวลาตลอด
แต่มางวดนี้หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
เธอซื้อเลขของแม่น้ำหนึ่งนี่แหละ
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าอะไรเนี่ย
เธอบอกเธอซื้อเลขโต๊ดอะเลขโต๊ดมันยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม

ซื้อไปทั้งหมดสองหมื่นหกเลขอื่นด้วย

วาดฝันเลยว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้แม่
สุดท้ายเอ้าพอถามไปยังโต๊เต็ง
โต๊เต็งบอกเจ้ามือไม่จ่าย

ยังคิดได้ว่าสงสัยโต๊เต็งจะโกงหรือเปล่า

ใช่จนมารู้ความจริงว่าเอ้า
เจ้ามือใหญ่ก็คือส้มเนี่ยไม่จ่ายจริงนะ

ไม่ได้ด้วยไม่รู้จะทำยังไง
จะแจ้งยังไงเธอบอกมันก็แจ้งไม่ได้อยู่ดี ใช่

แล้วมารู้ตัวตอนว่าจะไม่ได้ได้ยังไงก็คือพี่เขา
ที่เขารับโพยเราไปเขาบอกว่ารอก่อนรอก่อน
ก็ตอนนี้ก็เสียใจอะพี่
แล้วเงินซื้อเงินอะไรไปอีกก็โอนให้เขาไปหมดทุกอย่าง
ก็ทีแรกก็คิดว่าพี่ที่รับไปเขาโกง
แต่พอมาหาเขามาตามมาอยู่กับเขา
เขาก็พาไปที่บ้านเจ้าเลยค่ะ

ไม่เอาเข็ดแล้วค่ะพี่ตอนนี้
นี่แหละค่ะพอรู้เรื่องกันหมดปุ๊บพี่โต๊เต็งกับตรงตรง
และลูกค้าคนอื่นที่ถูกหวยก็เลยจับมือกันนะคะ
ไปที่บ้านของส้มที่หมู่บ้านหินเพลิง ลักษณะบ้านเนี่ยคือเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ลูกบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่หน้าบ้านเนี่ยปิดประตูคล้องกุญแจ
มีรถเก๋งอยู่ในบ้านหนึ่งคันกระบะหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์สองคัน
โต๊ะเต็งตรงและพวกก็พยายามตะโกนเรียก

เรียกคุณแม่ส้มบอกแม่แม่ได้คุยกับส้มบ้างไหม
ส้มบอกอะไรหรือเปล่าว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่
หรือว่าจะโอนเงินทุนให้ที่บอกจะผ่อนได้เมื่อไหร่ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อน
เขาบอกตะโกนไปเถอะตะโกนจนคอแห้งไม่มีใครออกมาเลย
ป้าคะออกมาหาหนูหน่อยค่ะ หนูมีอะไรจะสอบถามป้าค่ะ

ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วลูกป้าบอกว่ายังไงป้าไม่รู้เลยเหรอคะ
แล้วเงินที่เอาของพวกหนูไปอะ
หนูไม่เอาหรอกเงินถูกหนูอยากได้เงินที่หนูซื้อคืน
ลูกค้าเขาจะฆ่าหนูทิ้งแล้วค่ะ
ถ้าป้าไม่ออกมาพูดหนูก็มาทุกวันแหละค่ะ
มีแค่หมาตัวนี้ค่ะที่นอนอยู่หน้าบ้าน
คือถ้าคุณแม่ของคุณส้มอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
เผื่อจะมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรเนี่ย

เพราะว่าอันนี้เป็นมุมของทางฝั่งของของพี่โต๊ดเต็งกับตรงเขาที่เขาบอกว่า
ลูกสาวของคุณป้าเนี่ยไม่จ่ายเงินเขาแล้วก็มีเงินทุนของเขาด้วย
คุณป้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมจะได้ให้ติติไป
ติ อยู่ก็มีชื่อสองพยางขึ้นมาเหรอคะ

อย่างที่บอกว่าตะโกนจนคอแห้งก็ไม่มีใครออกมาจริงอะนะคะ
สุดท้ายแล้วพี่ติก็เลยลองไปถามชาวบ้านในระแวกนั้นดู
ก็ลองไปถามเอ๊ะส้มเขาอยู่นอเวย์จริงไหมอะไรยังไง
ก็นี่ค่ะไปเจอพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
พี่เขาเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านชื่อพี่เคียงครับ
พี่เคียงเล่าบอกว่าโอ้โหพอ หวยออกงวดที่หนึ่งอะ
คนก็มาออกันอยู่หน้าบ้านส้มเต็มไปหมดเลย
เอาจริงนะตัวเนี่ยสงสารแม่ส้มมากเลยนะเหมือนกับว่าต้องมาซวยออกรับแทนลูกอะ
ทั้งที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องที่ลูกไปก่ออะไรแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวพี่เคียงบอกว่าส้มคงหมุนเงินไม่ทัน
เพราะเราได้ข้อมูลใหม่มาส้มไม่ได้เป็นแค่เจ้ามือหวยใต้ดินนะคะ
ส้มเป็นเจ้ามือแชร์ออนไลน์ด้วย

แล้วเป็นหลายวงและล่าสุดที่พี่ได้ยินมาเลยนะ

ก็เลยคิดว่าหมุนเงินไม่ทันแน่นอนเลย
แต่ว่าคิดว่าส้มคงไม่น่าจะทำเรื่องพวกนี้ได้คนเดียวหรอก
น่าจะมีคนอื่นร่วมขบวนการด้วย
คือแม่เขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับหวยหรอก
ถ้า เขาไม่รู้ว่า ลูกเขาเล่นหวยยังไงแต่ว่า นั่นก็ลูกเขานั่นแหละ
แต่เขารู้ว่าลูกเขาเป็นเจ้ามือรับหวยใช่ไหมรู้รู้เขาก็เป็นคนดีคนนึงนะ
ดียังไงครับผมก็ดีก็คือไม่เคยช่อโกงคนแต่ทำไมมาเปรียบแบบกลับเลยอะ
น่าจะมีหุ้นส่วนนะคิดว่าทำคนเดียวก็ทำไม่ได้หรอก
คนเดียวเขาทำไม่ได้หรอกเงินไม่รู้กี่ร้อยล้านอะ
ใช่เงินร้อยล้านไว้ที่หลังเลย
ทำไมทำไมแม่ถึงบอกว่าร้อยล้านล่ะครับคุณพี่ ก็เฉพาะใน

แล้วก็ทุกทั่วทุกหมู่บ้านเนี่ยโดนกันทั้งนั้นเลย

ก็ไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้เล่นหวย
แต่ที่ที่รู้ว่าก็เยอะเยอะมาก
แต่นี่เป็นข้อมูลจากทางฝั่งของคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
หรือว่าเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นคนที่เขาส่งเงินเรื่องหวยใต้ดินต่อให้กับคุณส้มนะฮะ
ก็ต้องรอฟังทางอีกฝั่งเขาด้วยนะ

ข้อมูลมันคือคุณส้มก็จะทำเหรอมันเป็นหวยใต้ดินมันผิดกฎหมายใช่ไหม
อย่างคุณป้าคุณแม่ของคุณส้มเขาก็ต้องรู้ว่ามันผิดกฎหมาย
ถ้าเขารู้ว่าลูกเขาทำเขาต้องเตือนลูกเขาอยู่แล้ว

เป็นว่าเราสะท้อนให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงก็แล้วแต่ หวยใต้ดินมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
ใช่ค่ะและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเรียกร้องอะไรไม่ได้แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ